นี้เนี่ยคุณพลอยสจีกับคุณอรัชพรก็อยู่ที่อบตโป่งผา
ซึ่งก็เป็นที่ที่แถลงทุกคืนตรงจุดนั้นนะคะ
ความเคลื่อนไหวเป็นยังไงแล้วบ้างเดี๋ยวติดตามจากคุณอรัชพร
และคุณพลอยสจีได้เลยนะคะเชิญค่ะ
ค่ะบรรยากาศที่บริเวณอบตโป่งผาขณะนี้นะคะ
ที่พลอยกับพี่มิ้นค่ะยังคงเกาะติดอยู่ที่นี่นะคะ
ซึ่งบรรยากาศโดยรวมล่าสุดแล้วในครั้งนี้นะคะ
เรียกได้ว่ามีแต่รอยยิ้มแล้วก็เต็มไปด้วยความสุขนะคะ
เนื่องจากว่าทุกคนค่ะที่เกาะติดอยู่ที่นี่นั้นนะคะ
ได้รับข่าวดีค่ะว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่นั้นสามารถนำสิบสามคนค่ะ

ออกมาที่บริเวณหน้าถ้ำนะคะ

โดยหมูป่าคนแรกนะคะของปฏิบัติการวันที่สามในครั้งนี้

ก็เขานะคะได้ออกมาค่ะตอนช่วงที่เราเห็นนะคะบินฮอผ่านไปนะคะ
ประมาณหกโมงสิบสามนาทีนะคะ
ส่วนหมูป่าคนถัดมานะคะคนที่สิบกับสิบเอ็ด
เราเห็นบินฮอผ่านไปนะคะในช่วงเวลาประมาณหกโมงสี่สิบสามนาทีค่ะพี่มิ้น

เฮลิคอปเตอร์ลำที่ลำที่ลำเลียงคนที่สิบสองเนี่ย
ที่เราเห็นบินผ่านหน้าอบตโป่งผาไปเนี่ย
เป็นเวลาสองทุ่มสิบห้านาที

สำหรับการลำเลียงหมูป่าคนที่สิบสามหรือว่าคนสุดท้ายเนี่ยนะคะ
ขึ้นบินผ่านหน้าอบตโป่งผาไปเนี่ย
ตอนที่สองทุ่มประมาณสองทุ่มครึ่ง
ทุ่มสามสิบสี่ สองทุ่มยี่สิบหกนาทีขอไปคุณผู้ชมสามสิบ สี่

ต้องบอกว่าทั้งผู้สื่อข่าวไทยเทศที่รออยู่ที่นี่

ทุกคนที่อยู่ในบริเวณอบตโป่งผา
คือทำกิจกรรมกันไปทำข่าวกันไป
ทำทำไปสักพักหนึ่งต้องเงยหน้ามองขึ้นฟ้า
ทำทำสักพักก็ต้องเงยหน้ามองขึ้นฟ้า
รอดูว่าเมื่อไหร่เฮลิคอปเตอร์จะขึ้นสักที

จนล่าสุดลำที่คาดว่าน่าจะเป็นลำที่ลำเลียงหมูป่าคนสุดท้ายขึ้นไปเนี่ย
โอ้โห เสียงเฮดังลั่น เสียงปรบมือ เสียงเฮ
อาสาสมัครผู้สื่อข่าวดังลั่นทั่วอบตโป่งผาเลยค่ะ
ใช่ค่ะแม้ว่าเราจะเห็นเพียงแค่ฮอ

แต่ทุกคนนะคะกลับส่งเสียงเฮส่งเสียงแรงใจนะคะ
เพราะว่าเรารู้สึกดีใจมากเลย
ที่ได้รับตัวนะคะทั้งสิบสามคนเนี่ยออกมาจากหน้าถ้ำหลวง
แล้วก็ทุกคนปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ใช่ค่ะยังไม่ถือว่าเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์นะคะ
เพราะว่าเรายังเหลือพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน
หรือว่าคุณหมอภาคแล้วก็หน่วยซิลอีกสามนายนะคะ
ที่จะต้องออกมาจากถ้ำหลวงอย่างปลอดภัยด้วย

ดูแล้วคาดว่าคาดว่านะคุณผู้ชม
น่าจะออกมาจากถ้ำกันหมดแล้วล่ะค่ะ

จะต้องไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

เพราะว่าทั้งคุณหมอภาคแล้วก็หน่วยซิลอีกสามคนเนี่ยนะคะ
ก็คือสี่คนที่อยู่กับน้องในถ้ำตลอด
ตั้งแต่ที่นักดำน้ำชาวอังกฤษเนี่ยไปเจอน้องๆ
ก็อยู่เป็นเพื่อนคอยดูแลเรื่องสุขภาพกายเรื่องสุขภาพจิต

น้องสามารถออกมาได้อย่างปลอดภัยในวันนี้ครบทุกคน
ใช่ค่ะก็อย่างที่เคยบอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าภายในถ้ำนั้นนะคะ
เขามีสภาพนะคะแล้วก็มีพื้นที่ที่แตกต่างจากข้างนอกนะคะ

แม้ว่าคุณหมอหรือหน่วยซิลเองจะมีร่างกายแข็งแรงนะคะพี่มิ้น
แต่เราก็ยังไม่สามารถประมาทได้เลย
ว่าทั้งหมดนั้นจะออกมาแล้วก็ไม่ได้ติดเชื้อใดมา
ดังนั้นเขาก็เลยจะให้ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะ
เหมือนกับเด็กเพื่อที่จะไปประเมินสุขภาพ

เพื่อที่จะให้ทั้งหมดปลอดภัยที่แน่จริงเลยค่ะ
คือการตรวจเนี่ยหลักแล้วที่หลายคนไปกังวลกัน
ก็คือว่าอาจจะมีอาการปอดชื้นหรือว่าปอดบวมนะคะ
เพราะว่าอากาศภายในถ้ำเนี่ยคือนอกจากอากาศจะเย็นแล้ว
ทุกคนตัวชื้นเปียกน้ำเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดอาการปอดบวมเนี่ย
เป็นไปได้แน่นอนอย่างเช่นน้องสี่คนแรกที่ออกมา
ก็สองคนเนี่ยมีอาการปอดชื้น ปอดบวมปอดบวมค่ะ
แต่ไม่ได้อยู่ในขั้นอันตรายซึ่งคุณหมอก็ตรวจกันเรียบร้อยแล้ว
มีการให้ยารักษาทางเส้นเลือดด้วย
ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยผู้บัญชาการสอรก็แถลงเอาไว้

ก็อาจจะมีอาการเรื่องของปอดบวมมากเช่นเดียวกัน
หน่วยซิลและคุณหมอแพทย์เองถึงแม้จะเป็นคุณหมอและหน่วยซิลที่แข็งแรงนะ
แต่การเข้าไปอยู่ในถ้ำด้วยอากาศชื้นเป็นระยะเวลานาน
ก็จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบเหมือนกันนะคะ
ว่ามีอาการหรือว่ามีเรื่องของโรคเข้ามาหรือเปล่า
รวมถึงเรื่องเชื้อโรคในถ้ำอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกัน
ผู้บัญชาการสอรแถลงไปเมื่อเช้าว่าการตรวจต่างเนี่ยจะอยู่ที่ระยะเวลา หนึ่งถึงสอง วัน
ถ้าผลตรวจออกมาเมื่อไหร่ ถัดจากนั้นอีกประมาณสักหนึ่งสัปดาห์

ใช่ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีนะคะ
เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยผู้บัญชาการสอรเองท่านก็บอกนะคะว่า
คนแรกญาติสามารถเข้าเยี่ยมได้แล้วนะคะ

ก็คืออยู่ระหว่างการประเมินว่าจะเข้าไปเยี่ยมข้างเตียงได้ไหม

ก็จะต้องอยู่ห่างจากทั้ง ตัวเด็กเอง
แล้วก็ห้ามแตะต้องอุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์นะคะ
แล้วก็ต้องอยู่ห่างจากตัวเด็กเป็นเวลาสองเมตรด้วยนะคะ

ใช่แล้วก็ต้องใส่เสื้อที่เป็นเสื้อปลอดเชื้อด้วยนะคะ

ทางด้านของทีมเนี่ยเขาก็มีการพิจารณากันอยู่เหมือนกัน
ว่าจะให้ครอบครัวเข้าเยี่ยมได้เมื่อไหร่นะคะ
แต่ก็อย่างที่เรารู้กันแหละค่ะ
ตอนนี้ถึงแม้ว่าเฮลิคอปเตอร์จะลำเลียง สิบสาม หมูป่าออกมา
จนถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ได้แล้ว
แต่ว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรายังไม่ไปไหนนะ

เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าภารกิจยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ซะทีเดียว
ต้องรอจนหน่วยซิลแล้วก็คุณหมอออกมาได้พร้อมกันทั้งหมดก่อน

ที่คุณผู้ชมเห็นด้านข้างดิฉันเนี่ยก็คือเป็นภาพบรรยากาศบริเวณถ้ำหลวงนะคะ
เราก็ยังคงมีทีมงานเกาะติดอยู่ตรงนั้นอยู่
รวมถึงณเวลานี้บรรยากาศที่อบตโป่งผาเองเนี่ยนะคะ
สื่อมวลชนทุกคนเนี่ยไปตั้งกล้องรออยู่ที่บริเวณจุดแถลงแล้ว
เพราะคาดว่าอีกไม่นานทางด้านผู้บัญชาการสอร.

แล้วก็รายงานผลอย่างเป็นทางการถึงการช่วยเหลือ
แล้วก็ภารกิจกู้ภัยและส่งกลับหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิตด้วย
ใช่ค่ะก็คือตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าบรรยากาศที่นี่

ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนทุกคนมีแต่รอยยิ้มนะคะ
เพราะว่าเราเหลือเวลาเรามีเวลาทั้งวัน
แล้วก็ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเราเฝ้ารอเพียงแค่การจบสิ้นสุดภารกิจ
นำทุกคนออกมาจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะจะเห็นว่าทุกคนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรถหรือฮอผ่านไปค่ะ
ปรบมือแล้วก็มีเสียงเฮนะคะตลอดระยะเวลาเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้านับนิ้วดูจากที่ท่านผู้บัญชาการสอร.
ท่านมีการคำนวณเอาไว้นะคะว่าเช้าวันนี้เนี่ย
ส่งทีมนักประดาน้ำเข้าไป สิบเก้า คนตั้งแต่ สิบโมงเช้า
ณเวลานี้สามทุ่มกว่าแล้วก็เชื่อว่าปฏิบัติการน่าจะใกล้เสร็จสิ้นแล้ว
ถ้าหากมีความคืบหน้าหรือว่ามีการแถลงจากผู้บัญชาการสอร.
เมื่อไหร่แน่นอนไทยรัฐทีวีจะส่งตรง
แล้วก็รายงานสดกลับไปให้คุณผู้ชมได้ดูอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นก่อติดหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ไว้ได้เลยนะคะ
ณัฐชัยโลหบุตรถ่ายภาพคุณพลอยสจีริธิสิน
และดิฉันอรัชพรชลาดลรายงานสดจากหน้าอบตโป่งผาค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณอรัชพรคุณพลอยสจีและทีมข่าวทุกคนนะคะ